บอกมาเดี๋ยวนี้นะ บอกมาเดี๋ยวนี้
แกะมาจากหัวใคร แกะแกะออกมาจากหัวใคร
ยดมหรือปอเบิร์ต
หยอกไม่ได้มาจากหัวใครแหม
เห็นไหมคุยด้วยแป๊บเดียวค่ะเงียบสงบลงไปแล้ว
คุณผู้ชมคะช่วงนี้ดาวขอมาเป็นกู้ภัยช่วยจับงูหน่อย
งูเยอะจริงงูเข้าบ้านทั้งหนีน้ำทั้งหนีความหนาว
แหมคุณผู้ชมคะต้องระวังกันอย่างมากเลยนะ
พูดถึงเรื่องของสภาพอากาศค่ะที่งูเขาหนีเนี่ย
พอพูดถึงเรื่องของฝนอยากจะให้ดูภาคใต้มากเลยค่ะ
ภาคใต้ยังเหมือนเดิมเลยฝนตกได้ทั้งวันทั้งคืน
แต่กลุ่มที่เน้นก็คือตรงนี้ค่ะภาคใต้ตอนล่างฝั่งอ่าวไทย
ยะลานราธิวาสและปัตตานีนี่คือจุดที่เป็นฝนได้ทั้งวันทั้งคืน
และน่าจะลากยาวไปจนถึงช่วงประมาณวันพฤหัสบดีเลยนะคะ
ปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนช่วงนี้ ลมหนาวค่ะลมหนาวลมเย็น
ทั้งจากเทือกเขาหิมาลัยและจากประเทศจีน
เขาประสานกำลังกันทำให้ช่วงนี้ค่อนข้างแรงค่ะ
พัดพาเอาความชื้นจากอ่าวไทยขึ้นฝั่งในจังหวัดที่อยู่ริมฝั่ง
ทำให้ฝนเยอะพอฝนเยอะแล้วคลื่นก็เยอะด้วย
แต่มีข่าวดีนิดนึงวันนี้หลังจากที่เมื่อวานนี้คลื่นสูงสี่เมตร
วันนี้คลื่นลดลงนะแต่ว่าลดลงช่วงตอนบนของอ่าวไทยเท่านั้น
แต่ตอนล่างสีม่วงยังเหมือนเดิมเลยอะค่ะแถว
แถวนราธิวาสนะคะออกจากชายฝั่งไป
จุดไหนที่มีฝนคลื่นสูงได้สี่เมตรเหมือนเดิม
เพราะฉะนั้นการเดินเรือระมัดระวัง
ส่วนเรื่องของอุณหภูมิค่ะตอนบนของประเทศนะคะ
ภาคเหนือและภาคอีสานยอดดอยยอดภู
มีโอกาสเกิดน้ำค้างแข็งและอุณหภูมิอาจจะต่ำได้มากกว่าสิบองศาเซลเซียส
แต่ทางด้านล่างลงมาแล้วนะคะอุณหภูมิก็จะเย็นเย็น
โดยเฉพาะภาคใต้มีฝนก็เลยอากาศเย็น
ส่วนช่วงกลางวันค่ะไม่ร้อนมากนะคะอากาศเย็นสบายแล้วก็มีลมด้วย
โอ้ยภาคเหนือภาคอีสานทั้งหนาวทั้งเย็น
คือเริ่มจากเย็นไปจนถึงหนาวนะคะ
อุณหภูมิลดต่ำได้มากกว่าสิบองศาเซลเซียส
คนไม่ได้หนาวอย่างเดียวหนาวยันช้าง